คุณผู้ชมพักเรื่องข่าวมาดูความวิลิสมาลา

นี่กระแตอาสยามเปิดห้องซ้อมเลยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เปิดห้องซ้อมนะคะ ให้นักข่าวไปดูจะๆเลยค่ะ
เป็นไงคะ นี่ชุดที่ถ่าย เอ็ม วี เลยนี่ใช่ไหม
โหเรียกว่าโชว์สเต็ปความปังแรงมากคุณผู้ชมนะคะ
แต่คราวนี้นะคะเห็นบอกว่าโอ้โห
มากันจัดเต็มคุณผู้ชมดูตามนี่นี่
โยกย้ายสายเอวนะคะเต็มที่เลยค่ะ
ซึ่งคราวนี้นะคะก็คุณกะแตอาสยามขอจัดหน่อยนิดนึง
มีคนเมาส์เนี่ยแหละค่ะบอกว่าเธอจุกหลุด
เออไอ้ภาพโปรโมงโปรโมทเดี๋ยวขึ้นให้ผู้ชมได้ดูกันนี่ภาพนี้
ด้านอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็บอกว่าอุ้ยตั้งใจเจตนาโปรโมทหรือเปล่านะคะ
ซึ่งเธอก็ยืนยันนะคะว่าตอนถ่ายเธอเซฟดีแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่านะคะที่แปะไปเนี่ยคือเขาเรียกอะไรไปที่ปิดอยู่แล้ว
โคนแปะหน้าอกใช่นะคะไม่ได้แบบตั้งใจจะทำจุกโผล่แน่นอนค่ะ
หนูอะตกใจตอนแรกนะหนูคิดว่ามันโผล่จริงเพราะว่ามันเหมือนมากเลยอะ
ไปดูรูปอื่นมาเราแปะแล้วเราเซฟแล้วมันไม่น่าโผล่มันน่าอาจจะเป็นรอยผมหรือเงา
แต่มันเหมือนจริงนะนี่ยังตกใจอยู่เลยค่ะ
เซฟตัวเองอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันต้องใส่อยู่แล้ว
แต่ว่าแค่ในรูปนั้นหนูไม่รู้ว่ามันเหมือนมันเหมือนจริงไง
แต่ว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่าน่าจะเป็นเงา เออเป็นเงา
นะคะเคลียร์ไปแล้วเรื่องหน้าอกค่ะคราวนี้วีลิสมา ละเออ อยากให้แบบเปิดเสียงนิดนึงนะเสียงตอนเต้นมันจะได้คลอกันไปเลย ค่ะ เออ ไม่ใช่เมาส์ฟังหน่อยมันมีอีกข่าวหนึ่งเขาเมาส์เอ อ ใช่ ค่ะ เออประมาณนั้นแหละคือจะได้ ไม่ต้องฟัง เสียงพี่แจ๊ค
เรื่องก้นที่มันกลมบล็อกคุณผู้ชม

โอ้โหจากประสบการณ์ผมเนี่ยค่ะผมดูมาแล้วนี่นะคะบอกว่าไปฉีดก้นมาแน่นอน
ทำให้มันกลมบล็อกแบบนี้แน่นอน

บอกอธิบายหมดเป็นการดูดไขมันตัวเองออกมาแล้วฉีดเข้าไปให้มันกลมเด้งนะคะ
ซึ่งกระแต นี่ไงเขาบอกว่าฉันรู้ดีเพราะฉันคุยกับหมอดังมาหลายประเทศ
แต่ฟาดกลับปากคุณก็ฉีดเหมือนกัน
ตอบในเม้นต์ไม่พอเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยนะคะ
ยืนยันเลยนะคะว่าดิฉันไม่ได้ไปทำก้นให้กลม
ไม่เคยฉีดอะไรเข้าไปดิฉันออกกำลังกายเองค่ะ
ไม่เชื่อไปฟังเธอเลยค่ะ
ก้นไม่ได้เสริมค่ะเสริมแต่นมเสริมแต่นม

ถ้าติดตามแต่จริงหนู ปั้นมาตั้งสามปีแล้วนะ
ไม่ได้น้อยใจค่ะเพราะเรารู้ว่าเราทำเราทำอะไร
มันแล้วแต่คนมองค่ะต่อให้เราพูดว่าไม่ฉีดเขาเขาคิดว่าเราฉีด
เขาก็จะคิดว่าเราฉีดอยู่วันยังค่ำ อืม
ก็ถูกนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยกให้นะคะ

ฉีดมาแล้วก่อนมาทำงานนะคะ แต่ว่านะคะก็ซ้อมกันไปแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจพวกเราเนาะ
ผู้หญิงเราก็สวยได้นะคะเต้นได้แข็งแรงได้นะคะ